ถ้าคุณผู้ชมน้องปุ้ยน้องดอมจอดรถติดไฟแดงอยู่คันแรกเลยนะ คันแรกเลยนะ ค่ะ
แล้วถ้ารถคันนี้มาแบบนี้คุณผู้ชมน้องปุ้ยน้องดอม จะทำไงอะครับ
เฮ้ย เอ้า
อะไรวะ

เฮ้ย เอ้าไอ้เป็นไรเนี่ย

เมื่อสักครู่ไม่ใช่กล้องหลังรถใช่ไหมนี่คือกล้อง หน้ารถ กล้องหน้า

ทำยังไงดีอะ ผมอารมณ์เดียวกับพี่ในรถเลยอะ

เขาบอกเป็นทะเบียนประมูลซะด้วยนะนะฮะผมเห็นไม่ชัด
สีดำแล่นฝ่าไฟแดงมาแล้วมาสวนเลนเขาอะ
เดี๋ยวจะมีภาพตอนกลางวันให้ดูถ้านึกภาพไม่ออกนะฮะ
แล้วก็พุ่งมาจอดขวางหน้าเจ้าของคลิปคือพี่ธนโชควงกัญญานะครับ
เขาบอกว่าเขาตกใจด้วยโกรธด้วยทำอะไรไม่ถูก
เอาคลิปนี้มาลงแล้วจากนั้นเพจดังนะครับก็เอาไปโพสต์ต่อ
เออหรือจะเมา ขับรถอย่างนี้อันตรายสุดฮะ
มีภาพกลางวันให้ดูไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมที่นี่นึกถนนมิตรภาพไม่ออก
นี่ครับ เนี่ยรถเขาจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยปุ้ยปุ้ยเนี่ยจอดอยู่เนี่ย
ธรรมดาเขามาแล้วเขาต้องไปทางนู้นไงเลี้ยวขวาถ้าเลนของเขา
แต่นี่ตรงมาหารถสีดำนี่เลยอะรถสีดำนี่คือจุดเนี่ย
จุดนี้แทนสายตารถคันเมื่อคืน อ๋อไม่งงก็แปลกแล้วล่ะค่ะอย่างนี้เนาะ
มาสอบสวนแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ
ขับรถไม่ไปตามทิศทางที่กฎหมายกำหนดปรับไม่เกินห้าร้อย
แล้วก็อาจเข้าข่ายความผิดขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยอันนี้ปรับแพงหน่อย
ถึงหนึ่งหมื่นบาทหรือจำคุกไม่เกินสามเดือน
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกเจ้าของรถที่ปรากฏนะฮะให้มาดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าทะเบียนถ้าดูจริงมันชัดแต่อันนี้เราดูอาจจะไม่ชัด
แล้วดูจากทิศทางรถเหมือนจะขับผิดทิศทางมาสักพักแล้วนะฮะ

ไปโดนตัวอะไรมาอย่างนี้เนอะ ช่วงหน้า